คุณผู้ชมค่ะจากพี่โยกเยกมาดูศิลปินนักร้องช่วงนี้กันหน่อยดีกว่า
บอกเลยนะนักร้องเนี่ยไม่ใช่เสียงดีลีลาเด็ดอย่างเดียว
ไหวพลิบเนี่ยก็ต้องดีด้วยเพราะอะไรเวลาไปร้องเพลง
เอฟซีบางคนน่ารักแต่ก็มีบางคนที่ไม่น่ารัก
ดึงบ้างล่ะหยิกบ้างล่ะดึงอย่างนู้นอันตรายมีพัดตกเวทีก็มี
อย่างนี่สาวคนนี้ค่ะสาวขาเลาะลำไยหายทองคำนะคะ
น้องบอกเลยอยู่วงการนี้มานานแล้วหาวิธีหลบเลี่ยงแฟนเพลงดึงตกเวทีทำได้อยู่
ขอจับมือศิลปินแล้วไปหยิกไปขวนเขาได้ยังไง
ลำไยเล่าให้ฟังว่าเวลาเอฟซีหรือว่าลูกค้า
บางทีก็อาจจะมีฤทธิแอลกอฮอล์อะไรไปบ้างนะ
อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้บ้างแต่ก็อยากเจอศิลปินไง

บางคนเมาเนี่ยหยิกมือนะจ๊ะ
จับมือหน่อยลำไยจับปุ๊บหยิกเขาให้สามสี่รอบ
พร้อมกับอะไรรู้ไหมหยิกฉันนี่นักใช่ไหมฉันหยิกคืน
หยิกขึ้นปุ๊บลำไยยิ้มให้สวนหวานอีกทีหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าเหมือนบอกในใจเลิกหยิกหนูได้แล้วพี่นะฮะ
ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะแบบว่าเป็นลูกทุ่งนุ่งสั้นเนาะ
ซูมบ้างล่ะโดนถ่ายใต้กระโปรงบ้างล่ะนะฮะ
ลำไยบอกเลยสายซูมซูมไปเถอะจ้ะซูมไปหอดดวงจันทร์เลยก็ได้
ก็เห็นอย่างเลยจ้านะคะเพราะว่าอะไร
น้องนี่นะคะเห็นใส่ขาสั้นก็จริงคุณผู้ชม
ซูมไปเถอะจ้ายังไงก็ไม่เห็น
ซูมแบบโอ้โหซูมชัดเลยกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าอาจใช่คือด้วยความที่ถุงน่องเวลาเราใส่ตอนนี้มันจะมีถุงน่องแบบ
ปิดบังได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนูหยิกจริง
ก็คือเขาหยิกเราหยิกแบบตั้งใจรู้หยิกคืน
แต่หนูยิ้มนะไม่มีใครรู้ว่าหนูหยิกเขาหนูก็ ใช่ การแสดงเล่นละครแล้วเราก็หยิกแบบ ไม่ใครรู้ การแสดงการ
มีคนนึงแบบว่าเขาหลายรอบแล้วอะพี่
ก็อดทนนะครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร
ครั้งที่สองไม่เป็นไรครั้งที่สี่ที่ห้าเข้าไป
แต่เป็นการหยิกด้วยความรักรักแฟนคลับ แต่ถ้าแฟนคลับ ใช่
รักน้องลำไยก็อย่าไปทำนะเขาก็เจ็บ อันตรายเหมือนกันนะคุณผู้ชม ไปจับมงจับมือแล้วดึงศิลปินหรือว่าดึงแดน เป็นรอย
เนี่ยไม่ได้เลย ใช่อย่าทำนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ใช่ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุก
ช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ
ทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ